พาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน

เพราะว่าเขามีการแข่งขันเตะปี๊บ
ลองสักหน่อย เตะปี๊บ โอ้เรื่องเตะปี๊บเลยครับ

ไกล ทั้งดังทั้งไกล
เวลาใครถามต้องตอบเสียงดังแบบนี้

ตเทพรักษ์ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
จัดขึ้นมาเพื่อสร้างความสามัคคีให้กับคนในชุมชน

กีฬาสากลก็มีก็คือฟุตบอลวอลเล่บอลตะกร่อนี่แข่ง
แต่กีฬาพื้นบ้านแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นนี่เขาเรียกว่าแหบกหวานแหบก
เอาตัวแทนหมู่บ้านทั้งสิบสามหมู่บ้านมาหวานแหใส่กรวย
ที่วางอยู่ตรงหน้าแปดกรวย
ใครหวานแหไปครอบกรวยคือระยะเนี่ยไกลมากที่สุด
ได้คะแนนกันไปนับคะแนนกันไป หนึ่ง สอง สาม
หก เจ็ด แปด ใครได้เต็มแปดก็ชนะไป
หวานให้ได้กลมที่สุดเนี่ยฮะให้ครอบทุกกรวยนะฮะ
หมู่บ้านเนี่ยเขาคัดเซียนมาเลยนะ
เอาเซียนหวานแหประจำหมู่บ้าน
หมู่บ้านเป็นนุ่มน้อยบางหมู่บ้านเป็นนุ่มใหญ่
มาลงแข่งขันแต่ละคนก็มีเทคนิคเฉพาะตัวไม่เหมือนกัน
เสียงเชียร์ของแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเชียร์กันสนุกสนาน
อยากจะให้ได้ครอบทั้งแปดกรวย
ผู้ชนะได้เงินรางวัลไปสามร้อยบาท
ส่วนที่สองเนี่ยสองร้อยบาทที่สาม หนึ่งร้อยบาท

แต่สิ่งที่ได้มากกว่าเงินรางวัลคือรอยยิ้ม

ส่วนไฮไลท์ไฮไลท์ที่อยากจะเชิญชวนทั้ง
และพี่ทิศเป้ลงแข่งขันคือเตะปี๊บ

นี่ฮะนี่ลีลาดีลีลาดี

เดี๋ยวต้องดูต้องดูตอนเตะออกไป

เพราะว่าต้องเป็นผู้ชายอายุหกสิบปีขึ้นไปเท่านั้น

คุณลุงนี่เตะปรี๊บดังนะเนี่ย
กติกากติกาทราบอยู่แล้ว

ก็มีบรรดาชายที่ยังฟิตปังอยู่

เพราะแต่ละคนเตะได้ระยะไม่ห่างกันเท่าไหร่
มันเป็นแบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร
ต้องเอาอายุมาหักลบไหมคุณ

ผู้ชนะเลิศคือคุณลุงอุ่ม
ทนทานอายุ หกสิบสอง ปีจากหมู่ที่สอง โอ้

คุณลุงคนเมื่อกี้นะ ภรรยาเห็นนะ

วันนี้เห็นเตะปี๊บสักไกลเลย
ลองหน่อยไหม

จะได้เตะไกลกว่าเดิมปีหน้ามาลงแข่งขัน

ที่หนึ่ง สามร้อย บาทที่สอง สองร้อย บาท
และที่สาม หนึ่งร้อยบาทค่ะ

คือเรื่องของความสามัคคีและรอยยิ้ม

ใช่นะฮะนี่แหละกีฬาพื้นบ้านนะฮะ